บรรทุกดินเบรกไม่อยู่กวาดเรียบ
ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งร้านค้าเอาไปชมภาพเลยครับ
แล้วหน้าเนี่ยพุ่งโอ้อย่างนี้เลยครับร้านคนก็หนีทันแหละนะครับ
เป็นนาทีระทึกรถบรรทุกดินเขาเบรกไม่อยู่ครับ
ไปชนท้ายรถผสมปูนก่อนแล้วก็ไหลต่อไปกวาดรถจักรยานยนต์
พุ่งเข้าร้านขายเครื่องยนต์เรือพังเสียหายยับเยิน
คนตรงนั้นกระโดดหนีตายทันนะครับ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีเครื่องยนต์เรือเสียหายไปสิบเครื่อง
รถจักรยานยนต์สองคันส่วนคนขับนายภูวดลชูเรืองติดอยู่ในรถที่นั่งของคนขับ
ออกไม่ได้ต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดออกมาแล้วครับ
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยที่ขาทั้งสองข้าง
จุดเกิดเหตุก็คือสี่แยกไฟแดงบนถนนเพชรกะเสม
ที่บริเวณสี่แยกตลาดเก่านะฮะตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ครับ
เมืองต้นตำรวจบอกว่ารถบรรทุกดินคันนี้ขับไปที่สี่แยก
แล้วก็พยายามเบรกแล้วแต่ว่าน้ำหนักรถมันเยอะนะครับ
ประกอบกับจุดดังกล่าวนั้นเป็นเนินไหลลงด้วย
ทำให้เบรกไม่อยู่แล้วก็พุ่งไปชนท้าย
รถบรรทุกปูนแล้วก็ไหลไปชนกับรถจักรยานยนต์
รวมทั้งร้านที่ขายเครื่องยนต์เรือจนพังเสียหายดังกล่าวนะครับ
สุดท้ายคนขับรถก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ของคุณว่าระทึกแล้วของดิฉันระทึกเหมือนกัน